แล้วไม่รู้มันลงมายังไงตอนไหนเขาก็คงไม่

ทะเลาะกับมันเลย เพราะว่าต้องเดินผ่านอะตรงนั้นอะ
มันหาว่าขึ้นไปบนบ้านมันเขาจะขึ้นไปทำไม
ไม่เอาหน่าที่จะร่วมกัน
เพื่อจะหน่าสังคม
ที่จะสามารถเรียกเรื่อง
และหละหน่าอำนาจ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

ให้กลับทำที่รองทัก
เขาแจ้งความแล้วไหม
เขาไปแจ้งความแล้วเราไปทำไปอะไรกับเขา
ความแจ้งความแล้วเราไปทำไปอะไรกับเขา
โปรดติดตามตาม